ปั่นจักรยานกันหน่อยนะฮะสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
จัดกิจกรรมปั่นเพื่อน้องกรุงเทพเชียงใหม่ครั้งที่๒
ระดมเงินบริจาคได้กว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเลยนะครับ
ช่วงบ่ายของเมื่อวานครับรองศาสตราจารย์ประเสริฐ
เริกเกรียงไกรนะครับเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
พร้อมคณะก็จัดพิธีต้อนรับขบวนจักรยานปั่นเพื่อน้องกรุงเทพเชียงใหม่ครั้งที่สอง
ณสาราอ่างแก้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ซึ่งก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศนันทจิต
อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
กล่าวว่ากิจกรรมปั่นเพื่อน้องกรุงเทพเชียงใหม่ครั้งที่สองในครั้งนี้
มีนักปั่นรวม สี่สิบเอ็ด คนจากสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ที่ทั้งใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ลำปางแล้วก็จังหวัดอื่นนะครับรวมทั้งในกรุงเทพด้วย
แล้วก็ได้เสียสละทั้งแรงกายแรงใจในการปั่นจักรยานระยะทาง เจ็ดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร เป็นเวลาถึง หก วัน
แล้วก็สามารถรณรงค์รับเงินบริจาคได้ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองพัน กว่าบาท
เพื่อที่นำไปเป็นทุนการศึกษาสำหรับเยาวชนและนักเรียนชาวเขาในภาคเหนือ
รวมไปถึงมอบให้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
เพื่อจัดสรรเป็นทุนการศึกษาแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์แล้วก็สมทบทุนโครงการลูกช้างรักชีวิตของสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
โดยมีนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เดินทางมาร่วมงานด้วยพร้อมกับมอบโลกขอบคุณนักปั่น
และแสดงความยินดีต่อความสำเร็จในการปั่นเพื่อน้องกรุงเทพเชียงใหม่ครั้งที่สองนี้ครับ